พาไปดูที่โรงเรียนอนุบาลอุตรดิษฐ์กันบ้าง
ครูเขาไอเดียเก๋นะครับ
เขาทำทางม้าลายที่เป็นทางข้ามถนนให้กับเด็ก
บอกว่าอยากให้เด็กสนใจเรื่องการข้ามถนน

ดังนั้นก็เลยทำทางม้าลายแบบสามมิติ

นี่เดี๋ยวคุณจะได้เห็นสามมิติยังไงนะฮะ
นี่เป็นคุณครูและนักเรียนโรงเรียนอนุบาลอุตรดิษฐ์นะครับ
ช่วยกันทำทางม้าลายสามมิติรอบโรงเรียน
ตามแบบที่ครูสอนศิลปะของโรงเรียนกำหนดขึ้น
โดยผู้มนวยการโรงเรียนอนุบาลอุตรดิตถ์

สาเหตุของการจัดทำทางม้าลายสามมิตินะฮะ

บอกว่าเกิดขึ้นเพราะอยากกระตุ้นให้เด็กหันมาใช้ทางม้าลายทุกครั้ง
ที่จะข้ามถนนเพื่อความปลอดภัยในโรงเรียน
มอบหมายให้ครูสอนศิลปะเป็นคนออกแบบ
เน้นทางมาลายให้เห็นชัดเจน
สะดุดตาทั้งคนข้ามและคนขับให้มองเห็นได้ง่าย

เดี๋ยวลองดูว่าเสร็จแล้วจะเป็นยังไงนะครับ
โดยทาพื้นด้วยสีขาวเป็นทางม้าลาย

แต่ก็ใส่เงาใส่อะไรลงไปด้วย
เออก็ลอยทำให้เหมือนลอยออกมาเป็นสามมิติ

เด็กใส่ชุดว่ายน้ำนะ
เดินข้ามทางมาลายไปเรียนว่ายน้ำเนี่ยเด็ก

ลอยแล้วก็ต้องกระโดดข้ามไปมาแบบนี้นะครับ
ก็ถือว่าเป็นจุดสนใจเป็นจุดเด่น
ทำให้เด็กเขารู้สึกว่านี่คือทางอะไร
เขาก็สนใจแล้วก็จะได้เรียนรู้เรื่องของ
ระเบียบวินัยจราจรอีกทางหนึ่งด้วยนะครับ

ก็ปรากฏว่ามีผู้เข้ามาดูแล้วก็แชร์แล้วกว่าล้านวิวด้วยนะครับ
ก็เป็นจุดที่น่าสนใจดีนะคะ
เขาก็มีรายงานบอกมาด้วยว่า
เด็กนิยมข้ามกันทั้งวันตอนนี้สีเริ่มลอกแล้วด้วย